ไปเป็นยามอยู่ระยอง

พอปีใหม่เขาไปนั่งเล่นน้ำกันเขาก็ได้มา
เขาบอกว่าไม่ใหญ่มันลอยมาว่างี้

คนแถวนั้นก็บอกว่าอ้วกวาน

แล้วดูในไอ้โทรศัพท์

ถ้ามีคนมาให้ราคาก็ขาย

เหมือนเทียน
ไม่มี กลิ่นเทียน มันไม่กลิ่น ไม่มีกลิ่นเทียนนะครับ

ผมก็ว่าน่าจะใช่นะครับ
พูดยังไงเดียวมันเหมือน เหมือนก้อนอะไรอะก้อน ก้อนคล้ายๆก้อนอะไรนะ มะนาว
เนี่ยมันลองตัดดูนะตัดแล้วมันก็เอาไปใส่ช้อนแล้วก็ลนไฟ

มีคนที่มัน บอกเหม็นมากเลย

ตอนนี้มันสิบเดือนแล้วมันก็ไม่มีกลิ่น

ตอนเนี้ยค่ะนานแล้วสิบเดือนแล้วอยู่เช้ามันก็เลยไม่มี
ลองพอมั้งเขาบอกให้ใช้ช้อนลน ใส่ช้อนแล้วก็ลน
อืมเขากินแล้ว
อาจารย์ลองดมดิ ถ้ามันเป็นเทียนมันจะไม่นานใช่ปะ ดิ กิน
มันก็ไม่เหมือนได้ตอนได้ใหม่ๆ นะ กิน คล้ายๆอะ มัน
ไม่ใช่เทียนกลิ่นของคาวอะครับ
ไม่ใช่เทียนนะครับ ไม่ใช่กลิ่นเทียน ถ้าเป็นเทียนก็จะละลาย
ลายใช่ไหม น้ำตาเกียงเลยอันนี้ไม่ใช่นะ ไม้ไหม้กินแรงจริงที่กิน เกี่ยวไง ยังไม่ได้ใส่น้ำ
ตายแล้วยังวะ